เหมือนเช่นเคยครับแฟนบอลเมื่อวานให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ

แต่ว่านักเรียนครับเข้าไปดูเกม

แต่ไปดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและดูวิธีการเล่น
เพราะว่าเด็กพวกนี้เป็นนักกีฬาจากหลายโรงเรียนนะครับ
จะดูฟุตซอลเป็นประจำที่มีทีมชาติแข่งขัน

เด็กชายปัทวีการอัตโถวัย สิบสอง ปี

มีอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
แต่ด้วยใจรักจึงติดตามเพื่อนๆมาชมเกม

คู่ทีมชาติไทยพบกับมาเลเซีย
กลุ่มนักฟุตซอลโรงเรียนอิสลามสันติชน
ที่ตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม เขตวังทองหลาง
ทั้งรุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น
และรุ่นมัธยมปลายนั่งแยกกัน
แต่เป้าหมายเดียวกันคือการศึกษาเกม
เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนา

วัย สิบหก ปี เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู
ใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทย ได้พวกทักษะพวกลีลาอะไรท่าทางเรานำไปปรับใช้ในตัวเราชีวิตเรา กระตุ้นตัวเองเราให้พัฒนาได้เล่นมาเล่นในทีมชาติอย่างเรามั่ง

ดูละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนการอบอุ่นร่างกายก่อนเกม
เล่นแบบนี้บ้างครับ จะไปลองซ้อมเองครับ
บอกโค้ชครับ ว่า ว่าดูมาก็ซ้อมตามพี่เขาครับ
อีกฝากหนึ่งของสนามเด็กๆกลุ่มนี้อายุ สิบสาม ปี
มาจากโรงเรียนศรีพฤทธากับโรงเรียนสามแยกคลองหลอแหล
เขตสะพานสูง แต่เข้ารับการฝึกหัดสโมสรเดียวกัน
นั่งวิเคราะห์เกมร่วมกันและเกิดแรงบันดาลใจ
อยากเล่นฟุตซอลอาชีพและในนามทีมชาติไทย
แล้วก็การเดินเกมควบคุมบอล
การเคลื่อนเกมขึ้นไปข้างหน้าลงอะไรรับอย่างนี้ครับ
ผมต้องปรับการความคล่องตัวของผมเพราะผมช้า
ที่บ้านเราก็พูดไปว่าอันนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้
แต่พอเรามาดูของจริงมันยากครับ
ฟุตซอลรายการนี้บัตรเข้าชมราคา ห้าสิบ บาท
แต่นักเรียนติดต่อรับบัตรเข้าชมฟรีที่จุดจำหน่ายหน้าสนาม
ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ยังเหลืออีกหนึ่งวัน
นัดชิงชนะเลิศและนัดชิงอันดับที่สามในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ
ถ้ามาไม่ได้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้
สนุกเหมือนกับเกาะติดอยู่ที่สนามค่ะ

รายงานจากอินดอร์สเตดียมหัวหมาก